ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่วัยเจ็ดสิบสามปีคนหนึ่งอยู่ที่ลบบุรี
ต้องวิ่งไปบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยคลุ้มคลั่งเมายาบ้าจะทำร้ายแม่นะครับคุณแม่คนนี้
นะครับอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับไปหาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีขอความช่วยเหลืออ่าเพราะว่า
ลูกชายกำลังคุ้มคลั่งจากการเมายาบ้า ใช้ไม้ไล่ตีไล่ทำร้ายจะเอาเงินฮะ
แต่แม่ไม่มีเงินให้นะครับก็เลยเนี่ยทำร้ายแม่
ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานตำรวจสพเมืองลบบุรีให้มาจับกลุ่มไปนะครับ
ลูกชายก็อายุสามสิบสองนะ ตอนที่ก่อเหตุแล้วก็หนีไปอยู่บ้านเพื่อน
ระแวกใกล้เคียงนั่นแหละ ซึ่ง แม่ของนายคนนี้บอกว่า
ตอนเกิดเหตุกลัวมากเพราะว่าลูกชายถึงขั้นจะทำร้ายร่างกายเขา
แต่โชคดีมีคนมาเห็นไม่งั้นตัวเองคงไม่รอดเหมือนกันคงจะบาดเจ็บ
แล้วก็ตัดสินใจวิ่งไปขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กล้ากลับเข้าบ้านเลยนะฮะ
กลัวจนยายจะจะเป็นลมเพราะได้ยินเสียงลูกมาแล้วกลัว
กลัวแต่เราก็ใจดีสู้ว่าวันนี้เขาดีนะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเขา
คำว่าดีก็ให้เลี้ยงกันไปไม่ดีสิ
แต่บอกว่าวันนี้ไม่ดีแล้วมันจะฆ่ายายเขาก็ไม่ฟัง
ว่าเราพิธีเถอะยายไม่ไหวแล้ว
ไม่มีสาเหตุยายไม่มีบาดแผล
บอกยายไม่ต้องมีบาดแผลยายจะช็อตตายก่อนแล้ว

คุณยายอยากให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือยังไงให้พาลูกชายไป

ลำบัดหรือติดภูมิให้มันนาน
เสียใจยายฆ่าตัวตาย
ถ้ายายไม่ประกันชีวิตยายตายไปนานแล้ว
แล้วคุณยายนี่บอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะ
ลูกชายอายุสามสิบสองนะคุณเขียนมาสอนยายอยู่กับลูกสองคน
ลูกเนี่ยหลงผิด ไปเสพยาเสพติดตั้งแต่อายุ
โอ้โห จนสามสิบสองเนี่ยไม่เลิกเหรอ?
คือพาไปบำบัดก็แล้วออกมาก็เสพยาอีกบางครั้งก็สติหลุดจำแม่ไม่ได้
ด่าแม่ขู่ทำร้ายแม่ไม่รู้จะทำยังไงไปบำบัดออกมาก็ไปเสพยากับเพื่อนอีก
ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยช่วยแม่คนนี้มาหลายครั้งแล้ว
แต่ครั้งนี้รุนแรงที่สุดเท่าที่ผ่านมา
พอเขาได้ยินเสียงผมปุ๊บนี่คือเขาจะแบบเขาจะรู้เลยว่าเป็นผมเนี่ย
ก็จะจะกลัวอยู่ผมอะ เขาก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วเปิดหน้าต่างออกมา
เราก็ถามว่าเอ็มใช่ไหมบอกใช่ครับ
บอกออกมาเอ็มเนี่ยไปทำอะไรแม่อ๋อผมเคลียร์กับแม่แล้วอะไรแล้ว
เขาก็พูดพอรู้เรื่องนะนะฮะแต่ว่าที่แม่เขาบอกว่า
พกไม้ถือไม้นะจริงข้างในเป็นเหล็กแหลม
เป็นเหล็กแหลมที่พกอยู่นะพกติดตัวอยู่ครับ
เราก็จับล็อกมือล็อกอะไรนะฮะก็ก็จับเขาออกมา
ทีแรกก็พูดดีแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อฟัง

ผู้ใหญ่ทำไมไม่แจ้ง ตรวจฉี่ถ้ามั่นใจว่าเขาเสพอะ
แล้วตรวจฉี่แล้วก็จับเขาก็หาเสพยาเสพติดสิ
ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าก็เอาไปถึงตำรวจแล้วตำรวจทำไมไม่ดำเนินการครับ
ตำรวจมีหน้าที่นะครับนะฮะ อ่าตำรวจมีหน้าที่นะครับ
ดำเนินการตรงนั้นสิครับในเมื่อเอาทำร้ายร่างกายไม่ได้
คุณแม่ก็ยืนยันว่าเอาเขาไปขังทีถ้าเขาอยู่บ้านเขาฆ่าฉันแน่ นะครับ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจเขาคิดยังไง
แล้วครั้งนี้ก็เหมือนเดิมผู้ใหญ่บ้านบอกแจ้งตำรวจมา
ตำรวจก็นำตัวไปนายคนนี้ค่ะก็ภาพเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
แล้วก็ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาแล้วนะฮะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องทำร้ายร่างกาย
มันไม่มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น

พยายามทำร้ายยังไม่ทันได้ทำร้ายอย่างนี้เหรอ?
ใช่แล้วเรื่องของเสพยาเสพติด
คือถ้าเอาไปบำบัด ออกมามันก็เสพอีกเหมือนเดิม

ปล่อยออกมาปุ๊บโอ้โหทีนี้แม่ยุ่งเลย
แม่ก็ไม่กล้ากลับบ้านนะครับ
ตำรวจบอกว่าอยากให้แม่กับลูกไปคุยกันเอง

ผู้ใหญ่บอกโอ้โหคือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอ้าวตำรวจบอกปล่อยมาแล้วเอาไปดูหน่อย

ก็ไปมั่วสุมเสพยากันอีกเหมือนเดิม
ตอนนี้แม่บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง
อยากจะให้ ตำรวจเอาไปบำบัดอีกอะ

ไม่อยากให้อยู่กับเพื่อนอย่างนี้มันก็เสพยาเสพติดอีกอะ

คือต้องเอาจริงแล้วก็ต้องขยายผลให้ได้ว่า

มันเสพยาเสพติดแสดงว่ามันต้องไปซื้อมาเสพไง

อันนี้ก็ต้องไปไล่ให้หมดไม่อย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อย